คุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้งานเพลงไปแล้วได้ไหม
มาด้านหนังบ้างดีกว่าจะชวนไปดูหนังค่ะ

โอ้โหเป็นไงแค่ได้ยินชื่อเนี่ยก็รู้เลยว่าหนังต้องฮาแน่ตลกแน่

และที่สำคัญดาราเพียบเลยค่ะ
คนนี้เลยค่ะหนึ่งในนักแสดงนำคุณป๊อปปองกูล
เราก็เลยขอถามถึงเรื่องที่เจ้าตัวเนี่ย
ฝากคุณแม่ไปเที่ยวกับนักร้องหนุ่มรุ่นน้องโจอี้

ประมาณนั้นเลยเป็นโครงการไป
นะคะป๊อปเนี่ยนะคะก็เล่าให้เราฟังว่า

กับใครฝากใครไว้ก็ไม่รู้เหมือนกัน

แต่รู้เพียงแค่แม่เนี่ยพูดให้ฟังว่า
แม่เนี่ยต้องดูแลโจอี้ต่างหาก

รู้สึกว่าทุกคนต้องไปดูแลมันที่นู่นเหมือนกัน
อายุยี่สิบกว่าไปปวดหลังที่ญี่ปุ่นแล้ว

มันไม่น่าจะขโมยเงินแม่ผม
ก็ไว้ใจไว้ใจฮะ กลายเป็นทริปหัวจะปวดแทนไหมครับพี่

พี่น้องที่แบบเกื้อกูลกันในวงการถึงขั้นฝากแม่ตัวเองเนี่ยไว้กับรุ่นน้องเนี่ย

รอบหน้าเดี๋ยวเราฝากแม่เราไปเที่ยว

แล้วนิดนึงในภาพยนตร์เรื่องนี้อัตมาฟ้าผ่าเนี่ยพี่ป๊อปเขาเล่นเป็นคน
รอติดตามแล้วกันในโรงภาพยนตร์
ส่วนเรื่องวิธีการรับมือแฟนคลับที่ไม่น่ารักค่ะ
พี่ป๊อปบอกว่าถ้าเป็นคนเขาคงพูด
ถ้าเป็นเขาเนี่ยคงพูดตรงและฟิตแบ็คแบบตรง
ซึ่งทำแบบนั้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ไม่ชอบก็บอกกันหน้าเวทีอะไรประมาณนั้น
เพื่อความถูกต้องจริงแล้วก็อยากให้ต่างคนเนี่ยต่างให้เกียรติกัน

ก่อนจะเผยเรื่องสุขภาพว่าตอนนี้

ซึ่งหลายอย่างนะปัจจัยทำให้ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะ

ใช่งานเดียวกันนะคะมาเจอนุ่มโอ๊ตปราโมทค่ะ

เรายังไม่รู้ตัวว่าใครเป็นแฟนของคุณโอ๊ตเลย

คุณโอ๊ตแบบออกโรงเบียกเอี๊ยดเลยค่ะ
คุณผู้ชมบอกว่ายังพี่พ่อแม่จ้างงานผมเถอะ

เพราะว่าผมเก็บตังค์อยู่งานก็เพียบเลยนะคะ
แต่งงานไม่มีแต่แต่งหญิงอะสิ

อ้าวลืมเฟอร์พูดกันเป็นเรื่อยไม่มี

ทำงานทุกวันเลยยังไม่ได้มีแพลนครับ

แล้วก็ตอนที่เริ่มคุยเริ่มรู้จัก

ถ้าเข้าใจแล้วมันไปแบบนี้เรื่อยมันก็โอเค
ถึงเวลาที่มันโอเคเราโอเคอยู่แล้ว

เขาคือคนที่จะได้ส่วนแบ่งทั้งหมด

กลัวเหมือนกันกลัวเรื่องเรื่องต่อไปแต่งหญิงเหมือนกัน
เวอร์เวอร์ อืมนะคะขำๆยังไม่แต่งอืมค่ะ